เป็นทีมสาวเดินทางกลับมา

ขณะที่ปลื้มจิตถิ่นขาวนะคะกัปตันทีม
ค่ะก็ได้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้กำลังใจมาตลอด
ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ต้อนรับทีมวอลเล็บบอลหญิงทีมชาติไทย
ภายหลังจากที่ได้ลำดับที่ ห้า ในการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก
ซึ่งไม่เพียงพอในการไปเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิก
แต่ถือว่าโชว์ผลงานได้เป็นที่น่าประทับใจนะคะ
นายกรัฐมนตรีมอบช่อดอกไม้ให้กับนางสาวปลื้มจิตถินขาวกัปตันทีมวอลเลย์บอล
ซึ่งก็คือกัปตันหน่องนั่นเองชื่อเล่นนะคะ
และนายกรัฐมนตรีก็ร่วมเล่นวอลเลย์บอลกับนักกีฬาทีมชาติไทยในตึกไทยคู่ฟ้าด้วยค่ะ
ขณะที่กัปตันหน่องนะคะซึ่งเป็นตัวแทนทีมนักวอลเลย์บอลก็กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้กำลังใจ
และขอให้ลืมความผิดหวังผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป

แล้วก็ขอให้ทำทีมให้ดีต่อไป
แล้วก็สัญญาด้วยนะคะว่าจะเชียร์ตลอดพร้อมจะสนับสนุนเรื่องงบประมาณช่วยเหลือสมาคมวอลเลย์บอลอย่างเหมาะสมค่ะ
ทีมวอเล็กบอลยังแซวผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะ
ให้ระวังการพูดแซวนายกรัฐมนตรี
เพราะนายกรัฐมนตรีได้โชว์ตบวอลเลย์บอลแรงมากจนไม่สามารถรับได้ด้วย
ถึงแม้ไปไม่ถึงฝันแต่ว่าเป็นฮีโร่ของคนไทยอย่างแท้จริงก็สู้กันต่อไป ยังคงมีเวิลด์กลางปี มีชิงแชมป์เอเชียให้สู้กันต่อไปนะครับ ทีมไทยญี่ปุ่นเขาบอกว่าเรายอมว่าทีมไทยนั้นมีความแข็งแกร่งพอสม ค่ะใช่ค่ะ